ไปเลยค่ะฟินเต็มสิบไม่มีหักเลยกับความสวยงามของดอกกระดาษเหล่านี้ค่ะ
รุนสวัสดิ์ค่ะรู้ก่อนร้อนหนาวกับชิสามารายงานสภาพอากาศกันแล้วนะคะ
วันนี้พาคุณผู้ชมมาที่อุทยานภูหินร่องกล้าจังหวัดพิศนุโลก
มาดูความสวยงามของดอกไม้เมืองหนาวแบบนี้มันดูแล้วฟินมีความสุขจริงนะคะ
แต่ว่าคุณผู้ชมค่ะอย่าเที่ยวชมบรรยากาศจนเพลินเช็คสภาพอากาศกันหน่อย
เพราะว่าตอนนี้นะอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสในช่วงสุดสัปดาห์นี้นะคะ
สังเกตอะไรคะสังเกตจากสีแล้วกันค่ะ
สีเขียวนี่แสดงถึงอุณหภูมิที่ลดต่ำลงประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ องศานะคะ
แล้วแต่พื้นที่ถ้ายอดดอยยอดภูพื้นที่สูงหน่อยก็จะหนาวหน่อยนะคะ
เนื่องจากมวลเย็นจากจีนเนี่ยแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยอีกระลอกหนึ่ง
เชื่อว่าน่าจะเป็นข่าวดีของใครหลายคนแต่ก็เป็นห่วงคนที่อยู่ในพื้นที่สูงเหมือนกัน

ขณะเดียวกันภาคใต้ของไทยมีมรสุมพาดผ่านนะคะ
ทำให้ช่วงนี้ยังคงเผชิญกับฝนตกหนักอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก
ส่วนคลื่นในทะเลทั้งฝั่งอ่าวไทยและอันดามันก็ยังมีคลื่นสูง
โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยตอนล่างนะคะคลื่นสูงมากถึงสามเมตร
ส่วนฝั่งอันดามันก็คลื่นสูงสองเมตรนะคะดังนั้นก็เดินเรือด้วยความระมัดระวังหรือเรือเล็กงดออกไปเลยในระยะนี้ค่ะ
คาดการณ์นับตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ
ภาคเหนือภาคอีสานอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสค่ะ
ยอดดอยยอดภูหนาวจัดอาจจะมีน้ำค้างแข็งบางพื้นที่นะคะ
อุณหภูมิต่ำสุด สี่ถึงสิบเอ็ด องศาค่ะดังนั้นต้องทำร่างกายให้อบอุ่นอยู่เสมอ
หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้งค่ะ
ส่วนภาคกลางภาคตะวันออกอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
อุณหภูมิประมาณ สิบห้าถึงสามสิบสอง องศาค่ะ
กลางวันแดดดีอากาศค่อนข้างร้อนเลยนะคะ
แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยสำหรับใครที่จะออกเรือหรือท่องเที่ยวกลางทะเล
เพราะว่ามีคลื่นสูงมากถึงสามเมตรนะคะ
ควรที่จะดูแลสุขภาพในช่วงที่อุณหภูมิแตกต่างระหว่างวันกันด้วยค่ะ
ชาวเรือนั้นต้องระวังในการเดินเรือนะคะ
ขณะที่ภาคใต้นั้นจะมีฝนทั้งสองฝั่งค่ะ
ฝนตกหนักทางตอนล่างของภาค
ภาคใต้ตอนบนนะคะจะมีอากาศเย็นในตอนเช้า

แต่ว่าช่วงบ่ายถึงค่ำนั้นจะมีฝนฟ้าขนองร้อยละสามสิบถึงสี่สิบของพื้นที่ค่ะ
จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสามเมตรด้วย
ต้องระมัดระวังน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากค่ะ
ส่วนชาวกรุงและปริมณฑลนะคะ
ก็เตรียมรับสภาพอากาศที่จะลดลงอีกนะคะ
โดยเฉพาะช่วงดึกถึงเช้าอากาศจะเย็น
อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส
อุณหภูมิโดยเฉลี่ยต่ำสุด สิบหกถึงสามสิบสอง องศาค่ะ
ส่วนกลางวันแดดดีแต่ว่ามีลมพัดมาอ่อนนะคะ

แต่ขณะเดียวกันก็แดดร้อนไปด้วยนะคะ
ดังนั้นค่ะใครที่มองว่าสุดสัปดาห์นี้
เป็นช่วงเวลาแห่งการท่องเที่ยวก็แนะนำให้ไปภาคเหนือดีกว่า

เพราะว่ายังคงมีสภาพอากาศที่หนาวเย็น

แล้วก็ให้กำลังใจคนที่ออกเดินเรือในช่วงนี้
ต้องงดเว้นกันไปสักระยะหนึ่งนะคะ
ดังนั้นแล้วใครที่ตามดิฉันมาที่จังหวัดพิศนุโลก
มาเที่ยวชมทุ่งดอกไม้กันดีกว่า
วันนี้เอาภาพสวยมาฝากกันลาไปก่อนนะคะ